คุณผู้ชมครับเกือบครบหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับ
สำหรับการเกิดเหตุคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มสาวคาราโอเกะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
วันนี้สารชั้นต้นมีคำพิพากษาในคดีออกมาแล้ว
โดยสั่งจำคุกเปรี้ยวและเอิญ
จำเลยสาวในคดีนี้คนละสามสิบสี่ปีหกเดือน
จำเลยคนอื่นที่ร่วมกันก่อเหตุก็มีโทษลดหลั่นกันไป
แน่นอนว่าหลังคำพิพากษาของสารชั้นต้น
มีปฏิกิริยาแล้วก็ข้อคิดเห็นต่างออกมาจากมากมายหลายฝ่ายนะครับ
เราไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
เกือบหนึ่งปีที่นางสาวปรียานุษย์โนนวังชัย

เปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้ต้องขัง
ทั้งที่เธอไม่ต้องการแต่ไม่อาจปฏิเสธได้
เพราะพยานหลักฐานที่เธอกับพวก
ฆ่าอำพรางนางสาววริศรากลิ่นจุ้ยหรือแอ๋ม
ถูกเปิดเผย จนทำให้เธอกับพวกสารภาพการลงมือในวันเกิดเหตุ
พฤษภาคมปีที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่แอมมีลมหายใจ การเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้ตายตามครรลองของกระบวนการยุติธรรมดำเนินไปตั้งแต่
จนถึงการพิจารณาคดีของสารชั้นต้น
โดยสารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตเปรี้ยวและเอิญ
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพและร่วมกันลักทรัพย์
จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้หนึ่งในสาม
คงเหลือจำคุก สามสิบสี่ ปี หก เดือน

ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพและเสพยาเสพติด
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิต
จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้หนึ่งในสาม
คงเหลือโทษจำคุก สามสิบสาม ปี เก้า เดือน
ขณะที่วสินมีความผิดฐานสนับสนุนให้ฆ่าผู้อื่น
ซ่อนเร้นทำลายศพและลักทรัพย์
จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้หนึ่งในสาม
คงเหลือโทษจำคุก ยี่สิบสาม ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน
ส่วนเบ้นมีความผิดฐานรับของโจร
จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
คงเหลือจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญา
พร้อมกันนี้สารพิพากษายกฟ้อง
เปรี้ยวเอิญแจ้และวสิน
ในคดีฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
และพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
รวมทั้งสารสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายและค่าทำศพ
เป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทให้กับฝั่งผู้ตายอีกด้วย
เมื่อกลุ่มจำเลยรอดพ้นจากโทษประหารชีวิต
เป็นธรรมดาที่ผู้ให้กำเนิด
อย่างนางสาคอนภาษีแม่ของเปรี้ยว
รู้สึกโล่งใจพอใจในคำตัดสิน
วิตอยู่ สามสิบสาม
ยังพาลูกได้ที่รักษาสุขภาพให้แข็ง

วันที่ลูกสิออกมา นี่คือความรู้สึกของแม่ ล่าสุดแม่ไปคุยกับ

เช่นเดียวกับพี่สาวที่ดีใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แม้รู้ดีว่าน้องสาวต้องรับโทษจากสิ่งที่ทำ แต่ไม่อยากให้หนักหนาถึงขั้นประหารชีวิต
จริงไม่คิดจริงไม่คิดว่าจะรอด
ความหมายคำว่ารอดคือ เราอ่านเกมอ่านใจอ่านอะไรใครไม่ออก
แต่เรามีความรู้สึกในใจแค่ว่าเราทำใจในระดับหนึ่งตรงที่ว่าถ้าน้องโดนโทษที่สูงสุด
ก็ให้ถือซะว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่ เข้าไปแล้วออกมาอย่าทำอีก
มันเกินคาดเพราะเราไม่ได้เคยคาดว่ามันจะต้องโทษต่ำอะ
เราคาดเราคิดของเราไว้ว่าโทษอัตราโทษน่าจะสูงมากเลย
อย่างน้อยเรา หลุดพ้นมณฑินตรงนี้ออกเรามีความรู้สึกว่าเออ อย่างน้อยมึงติดคุก
มันก็ไม่ได้ทิ้งขี้ไว้ให้ครอบครัวมากขนาดนั้นเพราะว่า สิ่งที่ สภาพจิตใจที่ได้รับวันนี้คือความรู้สึก
อยากได้ความรู้สึกจากสังคมว่าน้องเราทำผิดก็จริงแต่วันนี้น้องได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า น้องไม่ได้เตรียมการที่จะฆ่าใคร
มันเป็นการที่ กลุ่มเพื่อนโกรธกันอะไรกันหวังแค่จะทำร้ายร่างกายกันแต่วันนี้น้องได้พิสูจน์ให้สังคมได้เห็นแล้วว่า
แล้วว่าน้องไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการฆ่าเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ต่างจากแม่ของแอมที่เดินทางกลับ
ทันทีหลังฟังคำพิพากษา
พร้อมเก็บความเจ็บปวดที่หวังว่า

การต่อสู้ทางคดียังไม่จบลงง่าย

กว่าคดีนี้จะถึงบทสรุป
คงต้องจับตาดูกันอีกนาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน